วันนี้วันพระนะคะหลายคนก็เข้าวัดทำบุญแห่เทียนพรรษากันบางที่ก็มีการยิ้มอะไรคะ
ตีกันใช่ไหม ทำไมรีบดักคอคะยังโปรยไม่จบเลย ค่ะตีกันค่ะ

ไม่ทราบว่าเสียงปืนระเบิด ไอ้เต็มครับเต็มครับเต็มครับระเบิดครับระเบิดเต็มครับสองรอบเนี่ย ครับครับครับ ฟื้นเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย
เป็นเซ็งกันหมดเลยนะคะชาวบ้านเข้ามาสนุกในงานบุญจะทำบุญซะหน่อย
วัยรุ่นก็ตีกันอยู่ข้างกำแพงวัดเนี่ยตีกันธรรมดาไม่พอ
โยนระเบิดปิงปองด้วยค่ะ บุญแตกกันหมดเลยนะคะเนี่ย
นี่คือชาวบ้านตำบลตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะเขาบอกว่า
เขาอุตส่าห์รวบรวมเงินกันนะจัดหาเครื่องเสียงจ้างรถแห่มาสร้างความสนุกให้กับคนในชุมชนในงานบุญเข้าพรรษา
กลายเป็นต้องวิ่งหนีระเบิดอย่างกับสงครามอะค่ะวัยรุ่นสองหมู่บ้านคือบ้านตาอองกับบ้านยางหมู่สามเนี่ย
เปิดเวทีมวยเถื่อนอยู่ข้างกำแพงวัด ตอนแรกก็เริ่มด้วยหมัด สักพักเริ่มเป็นเท้า
คว่างปลาขวดจบที่ระเบิดปิงปองนะคะมีคนโดนลูกหลงบาดเจ็บไปสองคนด้วย
คนแรกเนี่ยคุณกำจรอายุสามสิบเก้าปีมีแผลที่เหนือคิ้วกับใต้คิ้วด้านซ้าย
เย็บไปยี่สิบกว่าเข็มอีกคนคุณชัดชาติถูกขนาดดีอายุสามสิบเก้าปีเหมือนกัน
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะคะกู้ชีพอบตตาอองแล้วก็เจ้าหน้าที่หนึ่งหกหกเก้าเนี่ย
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เที่ยงวันนี้วัดตาอองเทพนิมิตรค่ะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนนั้นกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ย
กำลังเต้นกันแบบมันสุดเลยเพราะเพลงรถแห่กำลังสนุก
แต่ฝั่งวัยรุ่นบ้านยางอะตอนแรกก็เต้นอยู่ดี
ไม่รู้อีท่าไหนมาต่อยกันเฉยเลยอะค่ะ
ตำรวจที่อยู่ในงานที่คอยรักษาความปลอดภัย
ก็พยายามจะวิ่งไล่จับอยู่ก็จับไม่ได้อะค่ะ ไม่รู้เขาป่าเถื่อนมาจากไหน เออเขา มาเขา มาทำร้ายบ้านเราอะ ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก่อนก่อนค่ะ ก่อนเขาจะไอ ปาวัตถุอ่า ประทัดอะไรพวกเนี้ยเขาได้ตีกันก่อนไหมคะพี่ ก็ เขา เขาตีพร้อมพร้อมกันเลยครับ ตีเสร็จแล้วเขาก็ปาระเบิดเลยครับ อ๋อตีแล้วก็ อะหลังจากนี้ต้องรอให้คนเจ็บอาการ
ดีขึ้นก่อนแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าอยากให้คนก่อเหตุเนี่ยชดใช้ค่าใช้จ่ายในงานแทนเจ้าภาพให้หมดเลยเพราะว่างานมันล่มไปโดยปริยายอะแล้วเขารวบรวมเงินกันมาเงินชาวบ้านทั้งนั้นเลยจ่ายคืนเข้าไปเลยนะคะ อ่า